มาดูกันต่อกับการวิเคราะห์ภาวะทางเศรษฐกิจรวมทั้งการลงทุนนะครับ
วันนี้อยู่กับคุณสินทนันบุญยอดครับ

และคุณทศพรโสพลเสถียรสุขครับ
เป็นผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ

แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ก็เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยนะครับ

จริงก็คล้ายกับต่างประเทศเหมือนกัน
ว่าต่างประเทศนี่รู้สึกว่าสงครามเริ่มคลุกอุ่น

ครับคุณทรัมป์ออกมาพูดนะครับ

ต่อให้ปิดลบไปที่ ห้าจุดเก้าสาม จุดนะครับ
แต่คนที่ซื้อสุทธิกลับเป็นนักทุนต่างชาตินะ

แปดร้อยเก้าสิบแปด ล้านนะครับก็ถือว่ายังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยโดยรวมนะครับ
วันนี้เราเราไม่ลุ้นละพันหกลุ้นมาหลายรอบแล้ว
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ กว่าเนี่ยแล้วก็ไม่ผ่านสักที
เพราะว่าตลาดหุ้นทั่วโลกนี้เมื่อวานนี้ก็ปิดอยู่ในแดนลบเกือบหมดเหมือนกัน
เฉพาะหลักเลยนะก็คือเริ่มต้นจากตอนเช้า
ก็คือหุ้นนิเคอิของญี่ปุ่นนะครับหลังจากที่คุณทรัมป์เนี่ย
ออกมาพูดเรื่องของเอ่อสงครามเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเกาหลีเหนือ
ซึ่งอาจจะมีการฮึ่มห้ามกันบ้าง
เกาหลีเหนือก็ตอบโต้มาว่าเขาจะทำอะไรกับอเมริกาบ้าง
อะไรเงี้ยก็เลยทำให้เกิดความไม่แน่นอนในตลาด
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือค่าเงินดอลลาร์
กเนาะสมัยก่อนเราเคยพูดว่าถ้าจะเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ดี

ถูกต้อง ใช่ แต่ดอลลาร์เนี่ยที่ไม่แข็งค่า นะครับ มีหยวน นะครับ
แต่ตัวหนึ่งที่เห็นผลก็คือตัวพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกา
ซึ่งเราเรียกว่าไม่แทบไม่มีความเสี่ยงเราพูดในในตลาดการเงินเราพูดว่า
ตัวนี้ก็มีการเข้าไปซื้อกันเยอะ
เนื่องจากว่าพอจะเกิดความไม่แน่นอนเนี่ยคนก็จะซื้อ asset ที่ที่ไม่มีความเสี่ยง

กำลังทหารนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสงครามกันจริงเนี่ยเขาอาจจะไม่เกี่ยว อาจจะไม่เกี่ยวนะ ได้คุณทำไม่ได้ ครับส่วน
ส่วนสวิสเนี่ยเราถือว่าเป็นประเทศที่เป็นกลาง
โดยปกติเราจะรู้จักกันดีว่าสวิตเซอร์แลนด์ก็คือประเทศที่เป็นกลางประเทศที่เป็นกลาง
ดังนั้นเนี่ยเรื่องของสงครามเนี่ยก็ไม่น่าจะเข้ามาเกี่ยวข้อง
นั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆ ที่มีความไม่แน่นอนในเรื่องของเอ่อเพราะสงครามเนี่ย
ปกติแล้วก็คือเงินเยนกับเงินสวิสฟรังเราจะเรียกว่าเป็น สอง สกุลเงินที่จะมีเอฟเฟก

เพราะว่างั้นเงินทั่วโลกก็จะไหลเข้าสองประเทศนี้เป็น
ใช่ ก็เลยทำให้เมื่อวานค่าเงินเยนเนี่ยลงไปอยู่ที่ต่ำกว่าระดับ หนึ่งร้อยสิบ เยนต่อดอลลาร์
ก็คือเรามองว่าจริงแล้วเขาต้องการให้ค่าเงินเย็นอ่อน
เพื่อให้กระตุ้นการส่งออก แล้วก็ให้มีเกิดกำไรขึ้นในบริษัทต่างๆ
แต่วันนี้เนี่ยพอค่าเงินมันแข็งแข็งเรื่อยๆ ก็อาจจะเอฟเฟกตรงข้าม

นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ในอุตสาหกรรมของทางญี่ปุ่นเนี่ยเป็นการส่งออกซะเยอะนะครับ
บวกไป ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นที่น่าติดตาม ครับ นิดหนึ่ง
ลบไป หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับค่อนข้างเยอะทีเดียว

นี่กลับมาสู่บ้านเรานะครับตอนนี้นี่ตลาดหุ้นไทยนี่ดูทรงนะครับ
ตลาดหุ้นทั่วโลกขึ้นก็ไม่ขึ้นตลาดหุ้นทั่วโลกลงเราลงด้วย
โดยทั่วๆไปเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยทำบวกขึ้นเรื่อยๆนะ ทำบวกขึ้น
แต่ว่าหุ้นไทยก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
นะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือดัชนีความเชื่อมั่นนะครับ
เพิ่งบอกมาว่าโตช้า กำลังซื้อชะลอ

เช้าผมเจอบทความอันหนึ่งเขาบอกว่า
เมืองเดลเดลฮีในในอินเดีย ครับผม
ปีนี้น่าจะมีอัตราการเติบโตสูงสุด

ส่วนเกาหลีไม่ว่าจะเป็นโตเกียวที่เราเคยไปเที่ยวเที่ยวกันไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งเนี่ยนะ
เขาบอกเผลอจะโตแค่ ศูนย์ถึงหนึ่ง

นั้นเนี่ยจริงๆเราจะเห็นว่าในภูมิภาคเอเชียเราเนี่ย

เรื่องประเทศหลักๆใช่ไหมที่จะเข้ามาทดแทน การเติบโตในเศรษฐกิจโลก
ก็ไม่ว่าจะเป็นอย่างอินเดียอย่างจีนก็ยังเติบโตต่อเนื่อง
ครับผมแต่เห็นตลาดดูซึมอย่างนี้
ดีลใหญ่ในตลาดบ้านเราเนี่ยอย่างไทยเบฟนะครับ

มีทุนเข้ามาลงทุนในสถาบันการเงินบ้านเรา
บางอันเหมือนกัน ซึ่งเป็นยอดใหญ่พอสมควร

เขาเรียกว่าทั่วประเทศเราเนี่ยคนทานค่อนข้างเยอะนะเติบโตค่อนข้างดี
ทางด้านธุรกิจอาหารหลายเจ้าเหมือนกันนะครับแล้วก็เครื่องดื่มด้วย

ก็บอกว่าส่วนหนึ่งภาคการท่องเที่ยวของเราบ้านเราก็ยังเติบโตดีอยู่
คนก็ยังมาเที่ยวประเทศไทยอยู่

ผมไม่ได้ไม่เดินเข้าซอยนะเอาแค่บนถนนนี่แหละ
เราเดินเข้าไปในห้างที่อยู่ริมถนนเนี่ยนะครับ
เอาเป็นว่าผมไล่มาตั้งแต่พารากอนเซ็นทรัลชิดลมเซ็นทรัลแอมบาสซี่
เอ็มโคเทีย เอ็มโพเรียมนะ ถ้าเราลองไล่มาดูนะ
ผมว่าคนที่ช้อปปิ้งส่วนใหญ่คือชาวต่างชาติ

อ่าในโซน บ้านเรา เดินเยอะด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินก็เช่นเดียวกัน
กลายเป็นว่าคนไทยเนี่ยก็ถ้าเทียบสัดส่วนนะผมว่า
เผลอในบางจังหวะเนี่ยคนไทยน้อยกว่าด้วยซ้ำ
เขาเริ่มมีโปรโมชั่นเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยทุกปี
ใครไปท่องเที่ยวสามารถเอาเงินมาลดหย่อนได้
ปีนี้เขาก็จะกระตุ้นหน่อยมีกระตุ้นหน่อยนะครับ
เพราะฉะนั้นตัวเลขของคนที่ยื่นเสียภาษีเนี่ยนะครับประมาณ สิบเอ็ด ล้านคนนะครับ

เริ่มปรับมาก็คือแบ่งเป็นโซนให้

โซนหนึ่งนี่ก็คือเอาเมืองใหญ่แล้วกันนะครับ
อย่างกรุงเทพนครราชสีมากาญจนบุรีเชียงใหม่นะครับระยองเพชรบุรีอยุธยา
อย่างนี้ไปนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี่ก็ลดหย่อนภาษีประมาณ หมื่นห้าพัน
อันนี้ปกติอันนี้ถือว่าปกติ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไปเที่ยวขอใบกำกับภาษีมานะครับเอาไว้ลดหย่อนปลายปี ต่อไป

นะครับก็จะมีลำปางน่านเพชรบุรีเลยบุรีรัมย์นะครับจันทบุรีตราด
เมืองหน้าด่านนะครับอันนี้จะลดหย่อนภาษีประมาณ
หมื่น บาท นะครับก็ลดหย่อนได้เพิ่มขึ้นไปอีก ถ้าคุณไป เที่ยวนะ อืมโอ้ดีดี อ่าเอา มีอีกไหม มีอีกไหม
โซนสาม เอาไปไกลหน่อยนะ อย่างเช่นลำพูนสุโขทัยแพร่พังงายะลานะครับ ลพบุรีมุกดา อ้าวใครเอ่ย อันนี้เรียก
เรียกง่ายๆเรียกเหมือนทางผ่าน ไม่ค่อยได้พักเท่าไหร่ ใช่

ใช่ใช่เพราะเราไม่ค่อยจะไปพักกันเท่าไหร่นะครับเราอยากเข้าไปพักแต่ในเมือง

เพราะว่าจะทำให้เม็ดเงินกระจายไปสู่ภูมิภาคบ้านเราเยอะ

เมื่อไหร่ที่เงินกระจายไปสู่ทุกจังหวัดเนี่ย
มันก็จะให้ทำการเติบโตในแต่ละจังหวัด
นะครับคนก็จะมีในแต่ละจังหวัดจะมีรายได้เพิ่มขึ้น
โดยเฉพาะรายได้การท่องเที่ยว เพราะนั้นจะทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจของบ้านเราอีกรอบนึง ใช่ครับ

แต่ที่สำคัญนะครับการท่องเที่ยวต้องใช้เงิน

แล้วได้ลดหย่อนภาษีด้วยนะครับดังนั้นอยากให้ลองดูนะครับ

สูง ห้าหมื่น บาท นะครับ ห้าหมื่น บาท